ไปที่จังหวัดพิจิตรผมชอบไปพิจิตร
เพราะว่าสาวเมืองพิจิตร
ผมยิกตาคมพี่ยังเคยชมว่างามหนาแล

สาวเมืองพิจิตรหน้าพิษชวนมองสิ

คุณผู้ชมฮะไปดูความศักดิ์สิทธิ์ของวัดแห่งนี้
ที่จังหวัดพิจิตรนะครับที่วัดคลองคูจังหวัดพิจิตร
เขาว่ากันว่าสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่มาแล้วมากมาย

คลองคูจังหวัดพิจิตรนับเป็นวัดเก่าแก่ในจังหวัดพิจิตร
ที่สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง
หรือเกือบร้อยปีแล้วที่สาธุชนเข้ามาทำบุญกราบไหว้

วัดคลองคูยังได้รับการยกย่องให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
และวัดพัฒนาดีเด่นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ

ด้วยจิตศรัทธาจากชาวบ้านตำบลคลองคูตำบลปากทางและตำบลใกล้เคียง
และที่สำคัญจากความวิริยะอุตสาหะของพระครูพิราชธรรมกิจ
เจ้าอาวาสวัดคลองคูและวัดคลองคูนอกจังหวัดพิจิตร
วัดคลองคูเป็นวัดแรกที่พระครูพิราชธรรมกิจ
ได้สร้างพญาชาลวันหรือจอราเข้ขวางคลอง
พญาชาละวันตัวใหญ่ขวางคลอง
อีกหนึ่งจุดที่ประชาชนเข้าวัดให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
กับความหมายที่หลวงพ่อพระครูพิราชธรรมกิจได้แฝงเอาไว้

ก็เลยคิดว่าเราจะปั้นพญาชาลวัน
แต่ถ้าเราปั้นพญาชะลอนเฉยเนี่ย

ที่ขวางคงถ้าความหมายของพ่อว่า
ขวางของเราน่าจะใช้ขวางในสิ่งที่ไม่ดี

เรื่องใบมุกต่างอันนี้คือสิ่งที่ไม่ดี
กุศโลบายที่สะท้อนถึงคำสอนของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
ให้ช่วยกันขัดขวางสิ่งที่เป็นความชั่วร้าย
อบายมุกสิ่งเสพติดการพนันไม่ให้เข้าหมู่บ้าน
พุทธประวัติกับสังคมสมัยใหม่

แล้วจะทำยังไงให้เรื่องราวทางพุทธประวัติสอนเด็กได้
หลวงพ่อพระครูพิราชธรรมกิจจึงบ้านตะหวังบ้านอย่างก็อดซิลล่าไดโนเสาร์
และอุทยานนรกภูมิภายในวัดคลองคูจะช่วยนำหลักธรรมคำสอนเข้าใกล้เด็กได้มากขึ้น
วัดคลองคูมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
เราจะตามพระครูพิราชธรรมกิจเจ้าอาวาสวัดคลองคูและวัดคลองคูนอก
เข้าไปรู้จักและกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในเจดีของวัดคลองคูนอก
ซึ่งอยู่ห่างจากวัดคลองคูประมาณสองกิโลเมตร
ที่นี่เนี่ยมีพระบรมสารีริกธาตุที่หมายความว่าเป็นพระอัฐิของพระพุทธเจ้า
และรอยพระบาทพระพุทธเจ้าให้สาธุชนเข้ามากราบไหว้อีกด้วยล่ะครับ
และที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือจิตกรรมฝาผนังที่เล่าเรื่องราวของจังหวัดพิจิตร
จิตรกรรมฝาผนังของหลวงพ่อกำลังวาดเรื่องราวเมืองพิจิตรทั้งหมดเลย
เริ่มต้นจากพญาโคตบองย้ายถิ่นฐานมาที่เมืองเก่า
แล้วก็มีเรื่องของวัดต่างๆมีเรื่องของพระเจ้าศรีสันเพชร
จนกระทั่งหลวงพ่อจะเริ่มมาจบที่พญาชาละวันทับตะเภาทองเข้าไป
ตรงนี้หลวงพ่อจะวาดการแข่งเรือเมืองพิจิตรที่จบแค่นั้น
มนุษย์จอมพลังของหลวงพ่อจุดประสงค์คือจะไว้ให้เด็กดูเลย
แต่ถ้ามาดูอย่างนี้จะมีคนมาถ่ายรูปอะไรค่อนข้างมากเลย
แล้วจะมาดูกันพาดงพาเด็กมาดูกันก็ถือว่าเป็นโอกาสให้เด็กเข้าวัดเลย
ในความตั้งใจของพระครูพิราชธรรมกิจ
ต้องการสอดแทรกการสอนธรรมะผ่านรูปปั้น
จึงสร้างสถานที่สี่ตำบลขึ้น
ภายในวัดคลองคูนอกซึ่งห่างจากวัดคลองคูประมาณสองกิโลเมตร
สถานที่พระพุทธเจ้าประสูติสถานที่พระพุทธเจ้าออกบวช
สถานที่พระพุทธเจ้าตัสรู้ สถานที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน
และสถานที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมตามตำนานทางพุทธศาสนา
ตรงนี้เนี่ยคือสถานที่พระพุทธเจ้าตัสรู้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์
รูปปั้นที่พระสงฆ์ในวัดช่วยกันปั้นส่วนสีสันที่ดึงดูดใจ
เป็นผลงานของท่านเจ้าอาวาสวัดนั่นเองล่ะครับ
นี่นะเหมือนกับพระที่กำลังทำเนี่ยให้พระช่วยกันแล้วอาจจะมีมีช่างมาแต่งหน้ามั่ง
แต่พวกแต่พวกสีสันนี่ หลวงพ่อเอง
ส่วนจุดนี้เป็นสถานที่ปรินิพานความน่าสนใจอยู่ตรงนี้
รูปปั้นสาวกกับการทำท่ามือกุมขมับ
ไม่น่าเกิดขึ้นเลยนะไม่น่าเป็นไปได้นะ
ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้เราจินตนาการว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้

ในขณะที่ปรินิพพานมีพระสงฆ์ที่เป็นอรหันต์มั่ง
ไม่ใช่อรหันต์มั่งความเสียใจความอะไรต่างๆย่อมต้องเกิดขึ้น
การได้เข้ามาทัศนศึกษาภายในวัด
ก็จะได้มองเห็นภาพของผู้ที่กระทำความดีความชั่ว

ก็เพื่อปลูกฝังให้เด็กรู้จักบาปบุญคุณโทษ
นอกจากได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดคลองคูและวัดคลองคูนอกกันแล้ว
ที่วัดแห่งนี้ยังมีประติมากรรมอีกมากมาย
อาทิเปรตรูปปั้นที่แฝงคำสอนสุภาษิตไทยให้เที่ยวชม
และทัศนศึกษาอีกด้วยล่ะครับ

ใช่ค่ะเมืองพิจิตรน่าเที่ยวนะคะ